อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น้ำท่วมเหมือนกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
ท่วม สาม เมตรที่อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา สาม ตำบลเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะคะ
วันนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มสำหรับผู้ที่ประสบเหตุอุทกภัย
กลุ่มกลุ่มแรกนี่ก็คือน้ำลดแล้วสามารถเข้าบ้านได้แล้วไปทำความสะอาดได้แล้ว
แต่ว่าอีกหนึ่งกลุ่มยังเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าถนนทางเข้าหมู่บ้าน
น้ำยังท่วมอยู่และน้ำก็ไหลแรงด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

กระแสน้ำป่าที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับยังคงไหลแรงนะครับ
ไหลผ่านทางเข้าหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านที่อยู่ด้านในก็คือ
บ้านไทยสามัคคีตะบนหนองแวงอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
คงถูกตัดขาดนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่
เพียงส่งข้าวส่งน้ำให้กับประชาชนบางส่วนที่ยังอยู่ด้านในเท่านั้นนะครับ
เมื่อเช้านี้ประชาชนหลายคนที่เตรียมอุปกรณ์ที่จะมาทำความสะอาดบ้านนั้นต้องผิดหวังนะครับ
ไม่สามารถนำรถข้ามไปยังฝั่งนู้นได้แต่ก็หลายหลายคนพยายามที่จะเดินข้ามไปก็ยังสามารถข้ามไปได้นะครับ
บางคนก็ยังไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ากระแสน้ำยังคงไหลแรงอยู่นะครับก็ทำให้วันนี้น่าจะยังไม่ได้เริ่มทำความสะอาดอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ
เพราะว่ากระแสน้ำยังคงไหลแรงแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะหยุดเมื่อไหร่นะครับจากชาวบ้านที่คาดว่าปกติแล้ว
วันนี้น่าจะหยุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีฝนตกลงมาก็ยังไม่ ยังไม่สามารถข้ามไปได้นะครับ
ส่วนด้านบนเดี๋ยวไปดูภาพนะครับที่ผมไปสำรวจเมื่อเช้านี้ด้านบนของหมู่บ้านไทยสามัคคี
ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ที่สูงปีนี้โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะครับซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าไม่เคยโดนน้ำท่วมหนักแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มที่จะเข้ามาทำความสะอาดแล้วบางส่วนนะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ
เป็นโครนที่ยังมีอยู่เยอะนะครับเพราะว่า แม้ว่าทหารจะนำรถน้ำมาฉีดโครนออกไปบางส่วนแล้วก็ตามนะครับ
แต่ชาวบ้านก็ยังคงกังวลเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานในการทำความสะอาดนะครับนี่เป็นสภาพความเสียหายที่เกิดจากน้ำป่าไหลหลากอย่างรุนแรง
แล้วก็รวดเร็วเมื่อวันก่อนจนไม่มีใครเก็บสิ่งของได้ทันครับทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียหายแทบทุกอย่างเลย
เบื้องต้นก็คาดว่าต้องใช้เวลาทำความสะอาดบ้านนานกว่าสองสัปดาห์บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเดือนเพราะว่าโคลนเนี่ยเข้าไปในบ้านเยอะมากๆนะครับ
เพราะว่าความเสียหายมีเยอะอย่างที่เห็นครับยิ่งหมู่บ้านที่อยู่ด้านในที่ยังไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ยนะครับ
ยังไม่ได้เริ่มทำความสะอาดมากนักและตัวบ้านทรัพย์สินต่างเสียหายหนักด้วยครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ชาวบ้านก็ไปนอนกันที่โรงเรียนสะพานหินกันหมดนะครับ
ว่าวันนี้จะเริ่มทยอยกลับมานอนที่บ้านบ้างแล้ว แต่ปัญหาสำคัญก็คือตอนนี้น้ำประปายังไม่มีใช้นะครับ
คือน้ำไหลอยู่แต่ว่าไหลไม่แรงนะครับแทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ
แล้วก็น้ำยังเป็นสีขุ่นอยู่นะครับทำให้ไม่มีน้ำล้างแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน
แล้วก็สำหรับใช้ภายในบ้านนะครับก็อาจจะยังไม่สามารถเข้ามาอยู่ที่บ้านได้
ส่วนไฟฟ้าก็ยังไม่ได้เข้ามาเหมือนกันนะครับซึ่งชาวบ้านก็ยังเข้าใจอยู่ว่า
น้ำเนี่ยยังท่วมบางจุดโดยเฉพาะเส้นทางที่ถูกน้ำตัดขาด
ตรงนี้นะครับมีต้นไม้ล้มทับสายไฟยังไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้
ก็ต้องรอให้น้ำลดลงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
แม้ว่าส่วนที่น้ำท่วมบ้านจัดลดลงแล้วนะครับแต่ว่าทางเข้าหมู่บ้านยังถูกตัดขาด
ทำให้การเข้าไปช่วยเหลือยังไม่สามารถทำได้นะครับก็คาดว่าชาวบ้านจะเร่งแก้ไขปัญหานะครับ
โดยการเดินเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเท่าที่ทำได้นะครับ
ส่วนความช่วยเหลือระยะยาวตอนนี้ชาวบ้านก็ยังต้องการจากเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาครับ